ส่วนสิ่งนี้ไม่รู้นำโชคหรือเปล่าแต่ว่ามันเกิดเป็นรอยประหลาดขึ้นมา
ชาวบ้านบอกหูแบบเนี้ยน่าจะมามาแล้วมายังไงไปดูค่ะ
มาแล้วมาแล้วอะไรมาฮะความเครียดดิฉันมาแล้ว
ทำไมคุณต้องเครียดล่ะคะ มองไม่ค่อยชัดนะคะคุณ
ก็จริงค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกแล้วเนี่ยต้องส่องไฟให้ดูแล้วก็
วงกลมให้ดูด้วยว่าจุดไหนที่เป็นจุดสังเกต
บอกอย่างนี้แล้วกันว่าอาจจะต้องใช้จินตนาการและวิจารณญาณ
ในการดูสิ่งที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
คือเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าหลานสาวเจ้าของคลิปนี้
นอนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ระหว่างนั้นคือยังไม่หลับไง
ก็เลยมองขึ้นไปบนบ้านนะคะ
มองเห็นรอยประหลาดคล้ายกับ
หญิงชราใส่ชุดขาว

ยืนจ้องอยู่ในช่วงกลางคืน

คือตอนกลางคืนมันมืดอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ
แต่ว่าพอเธอส่องไฟฉายไปเท่านั้นแหละ
โอ้โหบอกเห็นอย่างชัด
เหมือนหญิงชราหัวฟูฟูใส่ชุดขาวจ้องมาอยู่
คือคุณจินตนาการแล้วคุณนอนอยู่ที่แบบพื้นบ้านใต้ถุนบ้าน
แล้วเงยหน้าขึ้นไปนอนจ๊ะนอนมองเพดาน
เออเห็นอย่างนี้เลยอะ อุ้ยตายแล้ว
หลังจากนั้นนะคะเจ้าของคลิปก็พูดลอยขึ้นมาว่า
อะ จะเป็นอะไรก็ช่างแต่ขอให้บอกโชคหน่อย
ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ยังไงล่ะคะ
ทางด้านชาวเน็ตมาเลยค่ะมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า
เออ เห็นจริงเห็นเป็นเหมือนหญิงแก่ใส่ชุดขาวเหมือนที่น้องพูด
บอกว่าเหมือนค่ะ เหมือนหญิงแก่
ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิหลายคนก็มองเป็นในทางเดียวกัน
แต่บางคนมองบอกว่าดิฉันเห็นต่างเห็นเป็นตัวเลขค่ะ
เฮ้ย เออบางคนบอกเห็นเป็นตัวเลขเลข
อืมไม่รู้มองยังไงเหมือนกันนะคะ
แต่บางคนมองในหลักวิทยาศาสตร์ค่ะน้องใบตองบอกไง
มันก็แค่ลายไม้ไหมล่ะ เออพูดอย่างนั้นก็ใช่ นะ
คือลายไม้ที่ว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
มันใช้งานมามากมันก็มีรอยด่างเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีข้อสรุปว่าตกลงแล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือรอยอะไร
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความเชื่อเลยจริงนะคะ
แต่ว่าเจ้าของคลิปก็รอลุ้นแล้วกันว่าตกลงลายไม้นี้จะให้โชคเธอหรือเปล่า
ก็เป็นความเชื่อแต่ว่าสุดแล้วแต่จินตนาการนะ
บางคนอาจจะจินตนาการเป็นอย่างหนึ่งอีกคนจินตนาการเป็นอย่างหนึ่ง
พอบอกปั๊บเอาเริ่มเออเห็นตรงกัน
เริ่มแบบอุ๊ยเออใช่ ยังไง